ทางด้านของประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
ตอนนี้คนติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่ยังอยู่ในสถานที่ปิด
ไม่ว่าจะเป็นเรือนจำหรือว่าโรงงาน
ดังนั้นตรวจสอบพื้นที่โรงงานในจังหวัดต่าง
ที่ยังมียอดผู้ติดเชื้อเยอะเลยนะครับ
ไปดูที่แคลคอมเพชรชบุรีกันก่อนละกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ายอดล่าสุดรายวันออกมาเจ็ดร้อยสี่สิบห้ารายสำหรับผู้ติดเชื้อ
รวมสะสมตอนนี้อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด รายแล้วนะคะ
สำหรับที่แคลคอมเพชรชบุรี
ซึ่งทำให้ผู้ว่านายพักขพงศ์ทวิพัฒน์เนี่ยนะคะ

ล็อกดาวน์พื้นที่รอยต่อหกตำบลในอำเภอเขาย้อย
ก็มีตำบลห้วยโรงตำบลหนองชุมพลเหนือ
ตำบลหนองชุมพลตำบลสระพังตำบลบางเข็มแล้วก็ตำบลเขาย้อย
มีผลตั้งแต่เที่ยงคืนหนึ่งนาทีที่ผ่านมานะคะ
ห้ามประชาชนเข้าออกนอกพื้นที่
แต่คนที่ได้รับอนุญาตหรือว่ามีเหตุจำเป็น
งดออกนอกบ้านตั้งแต่ห้าทุ่มถึงตีสี่ของวันถัดไป
และที่เพชรชบุรีไม่ได้มีแค่นี้
ยังมีอีกหนึ่งคลัสเตอร์ใหม่ก็คือที่เขาย้อย

เพราะว่าพบผู้ติดเชื้อยี่สิบเอ็ดรายแล้ว
ตอนนี้ทางสาธารณสุข
ก็ต้องลงพื้นที่ไปคัดกรองหาเชื้อในตำบลต่าง
แล้วก็เปิดเป็นโรงพยาบาลสนามในโรงงานที่ตำบลหนองชุมพลด้วย

ส่วนที่สระบุรีค่ะก็เกิดคลัสเตอร์ในโรงงานแปรรูปเนื้อไก่
พนักงานอยู่กันเยอะมากค่ะคุณผู้ชม

ตอนนี้ผลการตรวจออกมาแล้วบางส่วนคือผลออกมา สองพัน กว่าคน
ใน สองพัน กว่าคนนี้มีผู้ติดเชื้อ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คนค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชานะคะ
แล้วก็จะต้องเอาคนที่ติดเชื้อไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม
ค่ายลูกเสือเจ็ดคดโป่งก้อนเศร้าที่แก่งคอย
รวมถึงที่โรงพยาบาลของรัฐที่สระบุรี
ทีนี้เขาก็เตรียมตั้งโรงพยาบาลสนามในพื้นที่ของโรงงานเองด้วย
สามารถรองรับผู้ป่วยได้ สี่ร้อย เตียง
แล้วก็ตอนนี้ต้องปิดโรงงานเพื่อทำความสะอาดตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ
นี่ก็คือที่สระบุรีแล้วก็ที่เพชรชบุรีนั่นเองค่ะ